ใกล้แล้วใกล้เข้าสู่เทศกาลสงกรานแล้ว
เทศกาลสงกรานคงไม่มีแฟชั่นไหนจะเหมาะเท่ากับ
แฟชั่นลายดอกหน้าร้อนของน้องหนูที่น่ารักคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้บันเทิงไทยรัฐของเรารวบตึงมาฝากคุณผู้ชม
เริ่มกันที่บ้านแรกนี่เป็นไง
บ้านของพ่อบีมแม่ออยและเต้าแฝดสี่
ค่ะเขาพากันไปเที่ยวทะเลและนี่ถือว่าเป็นการไปเที่ยวทะเล
ครั้งแรกของน้องไอวาน้องอัญญานะคะ
แหมคุณผู้ชมค่ะไปทะเลครั้งแรกทั้งที
ต้องจัดเต็มกันหน่อยคุณผู้ชมดูเอานะ
ว่ายน้ำลายดอกสีชมพูเขียวพาสเทลก็มา
เห็นแล้วมันหมั่นเขี้ยวผิวขาวอวบ
น่ารักตะมุตะมิบวกพร็อพหมวกเก๋โอ้โหรู้เรื่องเลย
เครื่องแต่งกายเขาแน่นจริงเป็นที่น่ารักน่าหลงนะลูกนะ
ส่วนพิธีน้องพีไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ
ใส่เสื้อลายดอกเหมือนกันเห็นไหมเป็นลายดอกชะบาคุณผู้ชมค่ะ
ลายทะเลด้วย ใช่แต่งสไตล์แบบคู่แฝด
ความเข้าคู่กันความเหมือนกันโอ้โห เรียกยอดไลค์จากพี่ปาน่า
เอฟ ซี กันไปแบบรัวเลยจ้า ใช่ค่ะ
จากแนวน่ารักตะมุตะมิไปต่อกันที่ความแสบสนปนความฮาของสามยอดกุมารกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
ลูกของพ่อกายแม่ฮารุกันบ้างสงกรานทั้งทีดูก่อนจ้า
น้องคีรินไนร่าและเอเดนทั้งเสียทั้งเจ้นะคะจัดเสื้อลายดอกพร้อมขันเล่นน้ำมาแต่เนิ่นเลยบ้านใครไม่เล่นไม่รู้บ้านนี้เล่นแล้วจ้ะแม่จ๋า
บอกเลยว่าลีลาลูกพี่นั้นแสบเวอร์พร้อมบวก
บ้านนี้ก็แน่นอนจริงโอ้โหอินเนอร์มาเต็มแว้นมากเลยอะบ้านนี้
อดเลยลูกดิฉันแอบเห็นคลิปเออมีก็เหงื่อไหลเหมือนกันแต่ว่าหนูสู้ค่ะหนูลูกแม่ชม
ส่วนพี่สายฟ้าพี่พาค่ะก็เหมาะมากเลยเสื้อลายดอกสีฟ้า
น่ารักมากเลย ลายดอกแบบ แฟชั่นนะบ้านเนี้ยคุณผู้ชมค่ะ เนาะ เท่จัง
เป็นแบบลายดอกที่มันไม่ธรรมดาเป็นแบบดอกต่างประเทศนิดนึง
เห็นเด็กแล้วก็พ่อแม่เขาน่ารักขนาดนี้ค่ะถึงเวลาต้องหาเสื้อลายดอกมาใส่แล้วเนาะ
คือหันไปทางไหนก็ดูสดใสสดชื่นทุกบ้านเลยนะคุณผู้ชมนะ อ้าวคุณผู้ชมคะ ค่ะ